ส่วนเรื่องของการหาปลาค่ะก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน

น้องน้ำไปหาปลาเนี่ยก็มาประกอบอาหารได้นะคะ
อย่างเช่นชาวบ้านที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ
ไปวางรอบดักปลาหรือชาวบ้านเรียกว่าอีหลงดักปลานี่นะ

โอ๊ย ได้นี่ไง

ปลาไหล่เผือก ดูดี
ปลาไหลอะไรยาว ปลาไหลที่ไหนเออ นี่มันงูเหลือมค่ะ อย่างยาวอย่างใหญ่เลยนะคุณผู้ชมเหตุการณ์ อย่างยาวอะ
เกิดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำเหือง
ที่กั้นพรมแดนไทยลาวค่ะ
อยู่บ้านนากระเซ็งตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัด

ชาวบ้านเขามาวางอีหลงดักปลา
แล้วบอกว่านำอีหลงเนี่ย
ที่จะคอยดักปลาเป็นตะข่ายนะคะคุณผู้ชม
เอาวางเอาไว้ที่ริมแม่น้ำเนี่ย
จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องไปดูไปตรวจสอบดูซิ

ปรากฏไม่มีปลาสักตัว
แต่เจอเจ้าพี่เหลือมเนี่ยอยู่ตัวเดียวตัวใหญ่เลย
ก็เล่นเข้าไปตัวเบลอขนาดนี้ปลาที่ไหนมันจะกล้าตามเข้าไป
นั่นน่ะสิปลามันก็หนีหมดแล้ว

ทิ้งอีหลงดักปลาแล้ววิ่งหาเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับแล้วค่ะ
ด้วยความชำนาญของพี่เจ้าหน้าที่เป็นเจ้าที่อบตด้วยนะ

อาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าทำงานด้วยความชำนิชำนาญนะคะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นก็จับได้เรียบร้อยนี่บีบคอมาเลยนะ
แต่ว่าไม่ได้ทำให้มันตายนะคุณผู้ชมก็อยู่ในกระบวนการจับนั่นแหละครับ
เอาออกมาแล้วก็วัดความยาวค่ะได้เกือบสามเมตร
น้ำหนักประมาณสักสิบสามกิโลกรัม เอออะงงอะนะ ขนลุกเลย
เหลือมวัยรุ่น เหลือมวัยรุ่นเลย ยังไงอะพี่เหลือม
กำลังตัวแบบ พอเหมาะพอมือ เดี๋ยวสักหน่อยจะยาวใหญ่กว่านี้ถูกไหม นะ
ก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่มันควรจะอยู่บนบกมากกว่าอยู่ในน้ำหรือเปล่า
มันก็บางทีลงน้ำ ทำไมอะทำไมคุณลุง
มันร้อน เวลาร้อนก็ต้องลงน้ำก็ก็มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
มันก็อยู่ทั้งบนบกทั้งในน้ำได้นี่แหละค่ะ